ช่วงนี้กลับมาติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์
ซึ่งร้อนไปถึงทางด้านของสมาคมนักบินที่ต้องมาดูเรื่องนี้
เรื่องของการเยียวยานักบินที่อาจถูกสั่งพักงานหรือว่าให้ออกจากงานนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของสมาคมนักบินไทยก็มีการเตรียมสอบสวนข้อที่จริงนะครับ
เรื่องของนักบินของนกแอร์ที่มีการหยุดงานประท้วง
เป็นสาเหตุสำคัญของเรื่องนี้ครับ
นายสนองยิ่งเจริญนะครับเป็นนายกสมาคมนักบินไทย
ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
กรณีสายการบินนกแอร์นั้นมีคำสั่งไล่ออกแล้วก็พักงานนักบินของสายการบิน
เนื่องจากว่าได้ทำการประท้วงหยุดการบินวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
โดยยืนยันนะครับว่าจะให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องของข้อกฎหมาย
รวมไปทั้งเจรจากับสายการบิน
เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการหามรือกันกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเร็วที่สุด
นอกจากนี้ยังไม่เชื่อว่าสาเหตุสำคัญของการประท้วง
เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่พอใจของนักบินบางส่วน
ที่ไม่เข้าเกณฑ์การตรวจสอบของสายการบิน
ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการยกระดับมาตรฐาน
ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบรับรองคุณภาพได้รับการยอมรับในระดับสากล
เพราะว่าในหลักการปฏิบัติสามารถดำเนินการฝึกอบรม
หรือว่าปรับปรุงคุณภาพได้ในเชิงบุคคลนะครับ
ส่วนการที่นักบินลาป่วยนั้นตามหลักกฎหมายแรงงานแล้ว
นักบินสามารถลาป่วยได้ตามกฎหมายอยู่แล้ว
นายกสมาคมนักบินไทยก็ระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสอบสวนข้อที่จริง
เพราะว่ามีหลายกระแสข้อมูลนั้นมีความขัดแย้งกันอยู่บ้าง
และบางเรื่องเองก็ยังคงคาดเคลื่อนจากความเป็นจริง

เนื่องจากว่าเป็นเรื่องภายในองค์กรสมาคมต้องพูดคุยกับกลุ่มนักบินเหล่านี้อีกครั้ง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ก่อนหน้านี้สายการบินนกแอร์ได้มีบทลงโทษกลุ่มนักบินทั้ง เก้า คนนะครับ
ที่ก่อเหตุดังกล่าวโดยพักงานนักบินสองคนเป็นเวลาเจ็ดวัน
รวมทั้งสั่งสอบสวนระดับพนักงานเป็นระดับผู้บริหารอีกเจ็ดคนครับ
จากนี้ยังมีคำสั่งไล่ออกนะครับ
นายสานิทคงเพชรผู้จัดการแผนกรักษา
มาตรฐานการบินแล้วก็เป็นนักบินควบคุมอากาศยาน
จงใจกระทำผิดร้ายแรงต่อบริษัทโดยไม่มีการจ่ายเงินชดเชยใดๆทั้งสิ้นครับ